ดาวร้ายกันบ้างแต่บอกเลยว่าเป็นดาวร้ายระดับตัวพ่อเลยนะ
นักแสดงเจ้าบทบาทปีนี้หกสิบสามปีแล้ว

อยู่นะ ใช่เป็นตัวร้ายๆอะ แกมักจะเล่นเป็นเสีย ตัวร้าย
เปิดไปดูละครช่องไหนก็เห็นหน้าคุณอา
อะไรอย่างนี้เป็นคนมียศมีตำแหน่งในละครเนอะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐไปเจอคุณอาในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่ค่ะ
เรื่องนี้อาเกมก็รับบทเป็นตัวร้ายจอมบงการเหมือนเดิม
คลำหาทางเป็นคนดีไม่ถูกแล้ว

สุขภาพค่ะอาเกมสันติบอกตรงว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น
พอมันอายุเยอะแล้วมันก็ลดยากนิดนึง
ก็อยากจะแข็งแรงเล่นละครให้สมบทบาทค่ะ
เกมยืนยันนะคะว่ายังจะรับงานแสดงตามปกติ
ไม่มีกระทรงเกษียณพักหน้าจออะไรทั้งนั้นแหละจ้ะ

โควิดขึ้นมาสิบห้าโลขึ้นเลย

เดี๋ยวคงต้องเอาลงแล้วครับเพราะว่ามันไม่สบายตัว
สิบกว่าแล้วอะนะ
ก็ครับมันแก่มาตั้งแต่เด็กแล้วไง
มันก็เลยดูไม่แก่หรือเปล่า แต่ว่าคุณอาก็ทำงานได้ปกติขับรถ ทำได้
ทำได้ อ่าก็ต้องรอติดตามงานแสดงของอาเกมต่อไป
เลยว่ายังไงก็จะเล่นอยู่บทร้ายนะคะบท